แจกโชคกันดีกว่าคุณชนะ
ได้เวลาแล้วครับแหมผมก็เหลือหลามองซ้ายมองขวา
จะเอายังไง ได้เวลาแล้วไงที่ จะหาผู้โชคดีแล้วสิ
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ที่ ซี เจ More ร้านถูกดีมีมาตรฐาน

เราอยากให้คุณมีโอกาสลิขิตชีวิตตัวเอง
สิงหาคมนี้ร้านสุดท้าย
โอกาสยังมีรีบส่งมานะ

เพราะว่าข่าวปลอมเนี่ยมันเยอะมากจริง
คุณฟังไงว่าผมแอบไปทานข้าวกับสาวผมสั้นตัวลงตัวเล็กอะไรนั่นน่ะ
ข่าวปลอมไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้ซีเรียสนะ
อันนี้ซีเรียสคือออกมาบอกแล้วว่าไม่จริงนะคะ
แต่เรื่องที่ไปที่เรียบด่วนอันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ไปแจกนมแจกดื่มอันนี้จริงพอใจหรือยังพอใจหรือยัง
อุ๊ยเหรอแล้ววันนั้นผมยาวหรือผมสั้นคะ
มีทั้งผมสั้นผมยาว แต่เน้นหุ่นนางแบบพอใจคุณหรือยัง

ใช่ใช่ เอาเป็นว่าไม่รู้แหละเรื่องคุณชนะไหนจริงอันไหนมั่ว
ชัวร์หรือไม่อะไรเราไม่รู้แต่เรื่องจริงที่ว่า
เราจับจริงแจกจริงนะจ๊ะยิ่งส่งจริงก็ได้จริงนะคะ
คนต่อไปผู้โชคดีจะเป็นใครกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เอาไปขี่ก็ดูหล่อเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดีดูดีนะคะ
แค่คุณนั้นส่งฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
มาร่วมกิจกรรมกับเรา อยากรู้แล้ว
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลย
ครับได้เวลาแล้วหาผู้โชคดีกันเลย ได้แล้ว
ได้แล้ว โอ้ย
ผู้โชคดีได้แก่คุณดิเรกสิงห์สุขจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เพราะเราเนี่ยจับจริงแจกจริงเพราะฉะนั้นผู้ที่โชคดีเขาส่งจริงก็เลยได้จริง
ย้ำนะครับว่าเขียนบีบส่งแล้วส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
อยากจะฝากนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครจะปล่อยข่าว
ข่าวจริงอะที่ว่าก็คือช่วยประกาศออกไปดังๆว่าดิฉันโสด อันนี้ปลอม ฮะ

เคยเห็นขับรถคันโก้โอ้มารับถึงหน้าประตู
โอ้โหดูมีพิรุธเหรอดูมีพิรุธเหรอ
ไม่รู้แหละอันไหนจริงอันไหนปลอมแต่กติกาเนี่ยของจริง เอา
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับอย่าลืมนะใครอยากลุ้นทองครั้งต่อไปวันที่ห้าสิงหาคมนะจ๊ะส่งมาได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองก็ได้นะคะ ส่งมา